เสียงของคนเมืองส่งมาในรายการตลอดข่าวคุณผู้ชม

ไปดูกันค่ะ
มาก็มาตรการคุมเข้มโควิดสิบเก้าแหละนะคุณตั้งแต่รอบแรกอะค่ะกทมสั่งปิดสถานบริการใช่ไหม
ผับบาร์ร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันที่ยี่สิบเก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
ธุรกิจผับบาร์นี่คือได้รับผลกระทบมากมายจริงนะแล้วปิดแบบไม่มีกำหนดคุณเข้าใจไหม
คือต้องบอกว่าเขาก็ได้รับการเยียวยาน้อยด้วย คือเขาก็มีข่าวมานะน้องใบตองว่าเอ๊ะวันที่หนึ่งธันวาคมเนี้ย อาจจะกลับมา ถูกต้อง เปิดละอะ
ก็จะเปิดให้บริการได้แล้วนะคะก็จริงอย่างที่บอกแหละกระแสข่าวก็คือวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าร้านผับบ้าต่างก็อาจจะเปิดได้ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะ
มันน่าเห็นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือเขาจะบอกว่าเขาเป็นแบบจะให้คนไปกินเหล้าอย่างเดียวก็ไม่ใช่ไง
อาชีพหลากหลายอาชีพที่อยู่ในนั้นก็ต้องดำเนินต่อไปอันนี้เราก็เห็นใจนะ
และที่ผ่านมาเนี่ยหลายร้านปิดตัวลงเลยนะคะคือปิดดีกว่าเพราะเปิดค่าใช้จ่ายมันสูงถูกไหม
ถ้าร้านถูกปิดนานขนาดนี้อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ
ซึ่งคนที่ทำธุรกิจแบบนี้เขามีคำถามแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงของทั้งสามร้านกันค่ะ
เราเปิดร้านมาสองอาทิตย์นะคะ เป็นร้านใหม่ เพิ่งเปิด เพิ่งได้เปิดเลย เปิดปุ๊บโควิดรอบแรกมา นั่งร้านไม่ได้
คือเราพยายามปรับทุกอย่างแล้วแต่มันไปไม่ได้เลย
วิกฤตโควิดใช่ไหมครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามและรอบสามครับที่เราถูกปิดมาแล้ว
นี้เพราะหลายอย่างก็กังวลเรื่องคนด้วยว่าจะทำยังไง
อะก็ถือว่าเป็นเสียงสะท้อน
เสียงสะท้อนจากคนที่ทำธุรกิจแบบนี้แล้วกันเนาะคุณ
เพราะว่าเมนูอาหารของทางร้านเขาจะมีสารอาหารครบถ้วนห้าหมู่เลย
มีคาร์โบไฮเดรตจากแป้งที่ใช้ห่อใช่ไหม
แล้วก็มีโปรตีนมีไขมันดีจากเนื้อสัตว์มีผักจัดเต็มวิตามินเกลือแร่
โดยจะซื้อเมนูของแต่ละร้านนะคะมาทำร่วมกันเป็นเมนูใหม่
โดยสามร้านแรกที่ร่วมเราช่วยกันโปรเจกต์
ก็คือร้านเมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์ไป
ลองไปดูกันว่าแต่ละร้านเขาปรับเปลี่ยนเมนูเพื่อมาร่วมกันขายยังไงบ้างค่ะ
อันนี้เลยเป็นเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายของเราแล้วที่เราเราโอเค
คือวัตถุดิบทุกอย่างดีๆทำจากใจจริงๆ

เมนูที่เอามา collab กันก็จะเป็นนาโชลิ้นวัวนะครับ

ปกติว่าจะมีชื่ออยู่แล้วเรื่องสตูลิ้นวัว
เพราะว่าเราเป็นเมนูหลักของร้านเลยครับ
ก็คือจะเอาลิ้นวัวจากอาเจนติน่า
มาตุ๋นประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงมาเคี่ยวกับน้ำมะเขือเทศ

มีโอคาโมเล่มีพวกมะกอกดำ
พอกินร่วมกันเนี่ยมันก็คือลงตัวอย่างที่สุดเลยครับ
เกิดสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ
เราก็หาวิธีว่าเราจะทำยังไงดี
แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เป็นความชูชูอยู่
ก็คือแบบเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างนี้
คือเป็น character ของที่ร้านเรา
เราก็เลยคิดเครื่องดื่มที่ทางเราเชี่ยวชาญเรื่องบ๊วยอยู่แล้ว
เราก็เลยนำบ๊วยมาหมักเป็นน้ำเชื่อม
เป็นน้ำบ๊วยเลมอนชุ่มคอชื่นใจ
ก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากลองชิมน้ำบ๊วยเลมอนชุ่มคอชื่นใจนี้นะคะ
จากชูชูก็สามารถสั่งซื้อได้
น้ำบ๊วยชุ่มคอชื่นใจนะคะ

ผมอยากให้อาหารของทุกร้าน
ขายได้ทุกคนมีรายได้ที่จะเอาไปเลี้ยงดู

เพราะทุกเมนูที่ขายกับทางร้านเนี่ย
เราซื้อเขามาในราคาแบบที่เขาต้องการจะส่งเราเลย
เราก็ไม่ได้กำไรจากเมนูนั้นเลยครับ
แล้วก็อยากให้เป็นโครงการโครงการหนึ่ง
ที่มีร้านหลายๆร้านเข้ามาร่วมกันครับ
ก็เป็นโครงการดีนะ ผู้ประกอบการร่วมด้วยช่วยกัน ใช่
ถูกต้องแล้วคือมันเป็นสิ่งสำคัญนะช่วงนี้

เพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้าร่วมโครงการหรือว่าอยากสั่งซื้อยังไง
เราขึ้นช่องทางติดต่อเอาไว้ให้แล้วนะคะครับ